เรื่องของสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อน

ซึ่งหลังจากนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าโอกาสการเกิดพายุหมุน
บริเวณดังกล่าวนั้นจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ
ถึงแม้ว่าบางลูกนั้นจะเข้าสู่ประเทศอื่น
ไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยแต่ก็จะสามารถเหนียวนำ

อย่างเช่นพายุเนพตักนะครับที่เคลื่อนที่ขึ้นเกาะไต้หวัน

สุดสัปดาห์นี้ใครจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยว

อาจจะมีฝนตกชุกเป็นจุดไหนบ้าง

มาเริ่มต้นบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางกันก่อน

เชียงใหม่ลำพูนลำปางกำแพงเพชร

ประกอบไปด้วยระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน

จากต้องระวังฝนแล้วต้องระวังเรื่องของคลื่นลมด้วย
เพราะคาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
ดังนั้นเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ฝนไทยถ้าหากเราตรวจสอบ
พบว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
อาจจะตกชุกหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
นอกจากนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มในเมืองของเราก็แรงอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้ยังคงถูกเหนียวนำแล้วก็ถูกดูดเข้าสู่ใจกลางของพายุเนพตักนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะครับว่าพายุลูกนี้
ก็ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไต้หวันไปที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะมีการเคลื่อนตัวต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
พรุ่งนี้เช้าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งต่อที่ประเทศจีนแถวมณฑลฝูเจี้ยนนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอาจจะมีฝนตกหนัก
และที่สำคัญครับก็จะไปสลายตัวบริเวณดังกล่าว
ซึ่งจะทำให้จุดดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกอย่างต่อเนื่อง
อาจจะนำไปสู่การเกิดภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำท่วมในพื้นที่ได้

ทีนี้เรามาดูพื้นที่อื่นกันบ้างนะครับ
สุดสัปดาห์นี้ในแต่ละจุดมีฝนตกจุดไหนบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณฟิลิปปินส์กันก่อนนะครับ
เกาะลูซอนตอนล่างมินโดโรนั้นมีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนบริเวณไต้หวันนะครับเน้นบริเวณฝั่งตะวันตกตอนล่าง
ส่วนจีนนั้นเน้นตามแนวชายฝั่งฝูเจี้ยนเจอร์เจียงนะครับ
รวมไปถึงซ่านซีมณฑล ในเมืองฉงชิ่งนะครับ

นอกจากนี้เนี่ยนะครับไปต่อที่บริเวณญี่ปุ่นครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นปกกลุ่มเป็นแนวยาวตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
อาจจะเน้นตกเยอะหน่อยในบริเวณฟูกุโอกะนะครับ

ตกบริเวณทางตอนบนของประเทศนะครับ
ลากยาวต่อเนื่องไปจนถึงบริเวณฝั่งตะวันออกนะครับ
นอกจากนี้บริเวณเนปานบังกลาเทศพม่าฝั่งตะวันตก
รวมถึงตอนล่างอาจจะต้องเจอฝนตกชุกตลอดสุดสัปดาห์นี้
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ